หลังคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูญนะคะ
กรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติทั้ง สิบสี่ คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
น้อมรับคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูญนะคะ
แล้วก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน
พร้อมที่จะทำบ้านเมืองพร้อมที่จะทำเพื่อบ้านเมืองต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ขอขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมาให้ด้วย
รายงานสดเข้ามาจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะ

วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยเอกฉันท์ให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
รวมถึงตัดสิทธิ์กรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ

รวมถึงห้ามใช้ชื่อชื่อย่อโลโก้ของพรรค

ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้สารใช้เวลาทั้งหมด สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเหตุผลคำสั่งที่สารให้ยุบพักไทยรักษาชาตินะคะ
ให้เหตุผลบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้น
เข้าข่ายตามความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่ระบุว่า
อันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขณะที่ร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติก็ยอมรับแล้วก็กล่าวทั้งน้ำตานะคะบอกว่า
เสียใจหลังจากที่ถูกสารยุบพัก
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด
ก็จะทำตัวเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและไม่เคยคิดร้าย
อยากทำสิ่งดีให้กับบ้านเมือง มีเจตนาบริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลาที่เราทำพรรคการเมือง
ถึงแม้ว่ามันจะไปไม่ถึง สิ่งที่เราปรารถนา
แต่ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคน นะครับปัญหาของบ้านเมืองมีอีกมาก
คนที่อยู่ก็ต้องทำงานไป
สำหรับผมกรรมการบริหารพรรคทุกคน
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองครับ
ผมเรียนนะครับว่าเราทุกคนปรารถนาดีกับบ้านเมือง

หลังจากให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติก็จับมือบรรดากรรมการบริหารพรรค
แล้วก็แก่นำพักเดินออกจากสารรัฐธรรมนูญอย่างพร้อมเพลียงกัน
เพื่อเดินทางกลับไปที่พักของตนเองนะคะ
รวมถึงนอกจากอดีตหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติที่หลั่งน้ำตาแล้วนะคะ
บรรดากองเชียร์ของพักเองก็กอดคอกันร้องไห้
แล้วก็บอกว่ายังคงให้กำลังใจภักดิ์ไทยรักษาชาติ
รวมถึงทุกคนในพักต่อไปนะคะ
สำหรับอนาคตหลังจากนี้ของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าจะต้องยุติลง
โดยผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยแปด คน จะหายออกจากสนามเลือกตั้ง
เพราะถือว่าขาดคุณสมบัติในการลงรับสมัครเลือกตั้ง
เนื่องจากว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอกำหนดว่า
ผู้สมัครต้องสังกัดพักการเมืองเดียวไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน
นั่นหมายความว่าการลงคะแนนเลือกตั้งทั่วไป
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
หากมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้กับพักไทยรักษาชาติ
บัตรเลือกตั้งใบนั้นก็จะกลายเป็นบัตรเสียทันทีนะคะ
คุณผู้ชมคะมีรายงานด้วยนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
สารรัฐธรรมนูลเองได้มีการประสานไปที่รองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อขอกำลังตำรวจมาดูแลความสงบเรียบร้อย
ที่บริเวณศาล จนกว่ากองเชียร์ของพรรคไทยรักษาชาติ
เดินทางออกจากสารรัฐธรรมนูลจนหมดค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดที่สารรัฐธรรมนูล
รสลินประกอบทันข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณรสรินด้วยนะคะสรุปแล้วหลังจากนี้ไป
พักไทยรักษาชาตินะคะจะไม่มีการหาเสียงอีกแล้ว

ก็นี่แหละค่ะถ้าย้ำเตือนผู้ที่ใช้สิทธิ
ใช้เสียงทุกคนก็คือไปเลือกผู้สมัครของพรรคไทยรักษาชาติ
จะถือว่าเป็นบัตรเสียทันทีนะ คะ ใช่ค่ะ